ไปเที่ยวกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับใครที่มีโปรแกรมจะพาคนรักไปเที่ยว
ในช่วงของวันแห่งความรักนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแบบสุดชิลกันที่
จังหวัดกาญจนบุรีที่มีทั้งที่กินที่เที่ยวแบบจัดเต็มไปเลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้าไปเที่ยวกันเลยค่ะ
เพลิดเพลินไปพร้อมกันยังเมืองแห่งอัญมณีล้ำค่า
งามตาไปด้วยที่เที่ยวทางธรรมชาติ ที่นี่คือจังหวัดกาญนะจ๊ะ
เอ้ย กาญจนบุรี
จังหวัดที่ดึงดูดใจเหล่านักเดินทางไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
อย่างวัดถ้ำเสือแห่งนี้ถือเป็นจุด
หมายแรกที่จะต้องแวะนามัศกาลพระชินประธานพรประดิษฐานเด่นสง่าอยู่บนเนินเขา
ถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายแรกที่จะต้องแวะนามัศกาลพระชินประธานพร
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
นามัศกาลองค์พระเพื่อความเป็นสิริมงคลกันแล้ว
เราเดินทางไปยังชุมชนบ้านน้องขาว
ได้ชื่อว่าเป็นชุมชนเข้มแข็งที่ยังสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น
อย่างการทอผ้าขาวม้าร้อยสีเอาไว้ให้เราได้เห็นกันจนถึงทุกวันนี้
ที่สำคัญเขายังเน้นสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนอีกด้วย
จะสามัคคีกลมเกลียวกันขนาดไหนไปดูกันเลย
โอ้โห สนุกสนานคลื้นเครงกันจริง ๆ เลยนะคะ
อมยิ้มไปกับความน่ารักของพ่อพ่อแม่แม่กันแล้ว
เราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
แม่เขากำลังทอผ้าขาวม้ากันอยู่พอดี
ที่เห็นอยู่นี้เป็นการทอโดยใช้กี่กระตุก
ซึ่งเป็นวิธีการทอแบบโบราณ

ด้วยเส้นได้สีต่างกว่าร้อยสีเลยแหละค่ะ
ทำให้สีสันและลวดลายของผ้าขาวม้า
มีความแตกต่างกันออกไป
เพราะแต่ละผืนนั้นจะขึ้นอยู่กับ
จินตนาการสร้างสรรค์ของผู้ทอ
นั่นจึงเป็นที่มาของคำว่า
ผ้าขาวม้าร้อยสีค่ะ
ได้ดูผ้าขาวม้าสีสันสดสวยกันไปแล้ว
เราไปดูอีกหนึ่งโอท็อปของขึ้นชื่อ
อย่างนินที่ร้านอนันตพลพลอยการ
ผู้บุกเบิกก้อนหินสีดำ

แต่กลับถูกสร้างให้มีมูลค่ามหาศาล

ให้เข้ากับยุคสมัยมาเรื่อย
นอกจากนินแล้วก็ยังมีไพลิน
เป็นที่สุดของอัญมณีเมืองกาญ
ที่ใครก็พูดถึง
ซึ่งไพลินจะมีลักษณะเป็นพลอยสีน้ำเงิน
ที่ถูกเนรมิตมาเป็นเครื่องประดับทรงคุณค่า
เห็นแวววาวระยิบระยับแบบเนี้ย
ราคาไม่ต้องพูดถึง
มีตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนและหลักล้าน
เรียกว่าสวยสมราคาค่ะ
สำหรับใครที่อยากได้เป็นเจ้าของ

กาญจนบุรีที่นี่ที่เดียวค่ะ
ทำบุญก็แล้วดูงานหัฐกรรมสวยก็แล้ว
ว่ากันว่าถ้าไม่ได้มาถ่ายรูปตรงนี้
ก็เหมือนว่ามาไม่ถึงเมืองกาญจนบุรีเลยล่ะค่ะ
นั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควร์นั่นเอง
ลองดูสิคะมองไปทางไหนคนนั้นก็เซลฟี่
คนนี้ก็ถ่ายรูป เป็นจุดที่ต้องมาเช็คอินเลยทีเดียว
นับเป็นสะพานประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุด
ของเส้นทางรถไฟสายมรณะแห่งนี้เลยค่ะ
ปิดท้ายเมื่อมาถึงเมืองกาล
อย่าลืมแวะไปชิมผลไม้ขึ้นชื่อคุณภาพเลื่องลือระดับส่งออก
นั่นก็คือ อินทผลัมที่ไร่ประเสริฐสุขนั่นเอง
ความพิเศษของอินทภาลัมที่นี่คือเป็นพันธุ์ที่ปลูกไว้กินผลสด
รสชาตินั้นก็จะหวานกรอบอร่อยสุดๆไปเลย
ดูสิคะผลอวบสีนวลลูกโต
โอ้โห น่าทานจริงๆค่ะ

การเดินทางมารับความอบอุ่น
และชื่นชมความงามของอัญมณีที่เมืองกาญจนบุรีกันนะคะ อ๋อรู้แล้วแอบไปไหนไปกาญนะจ๊ะเอ้ยกาญจนบุรีนี่เอง เออไปเที่ยวไปกินไปหาของฝากมาฝากเรานะใครอยากจะตามรอยน้องใบตองก็ไปกัน